คนงานเนี่ยไปเปิดฝาโอ่งแล้วก้มลงไปก้มลงไปคาดว่าคงจะไปตักน้ำ
ปรากฏว่าหัวทิ้มลงไปฮะจมน้ำเสียชีวิตเลยครับ
ที่ตะบนหนองตากยาอำเภอท่าม่วงครับตำรวจไปที่เกิดเหตุเจอศพคุณตาอ่องอ่อนพิมพ์อายุหกสิบเก้า
ท่านเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในโอ่งใบเบอร์เรอเลยครับคุณผู้ชม
บ้านนี้นะมีโอ่งใบใหญ่เรียงกันสี่ใบใหญ่ไม่ใหญ่แล้ว
โอ่งใบที่เกิดเหตุสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรอะรอบโอ่งวัดได้สามเมตรอะ
ปากโอ่งกว้างเจ็ดสิบเซนติเมตรอะ อาสามูลนิธิขุนรัตนาวุฒิจุดหนองตากยานะครับ
จุดบ้านใหม่ก็นำศพขึ้นมาด้วยความยากลำบากเพราะอะไร
คุณผู้ชมดูสิครับมันทุลักทุเลคือจะต้องทำศพให้อยู่ในลักษณะ
ท่ายืนก่อนแล้วถึงจะใช้ผ้าเนี่ยคล้องดึงร่างขึ้นมาได้นะครับ
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตร คุณป้าเต็มจิตเจ้าของบ้านเล่า
บอกว่าผู้ตายเป็นลูกจ้างนะมาทำงานกับลูกชาย
เช้าที่ผ่านมาป้าได้ยินเสียงโครม
ก็ไม่สนใจอะไรป้ากำลังทำกับข้าว
ก็จะเดินไปเด็ดใบกระเพราไงอยู่หลังบ้าน
ปรากฏว่าเดินผ่านไปเห็นฝาโอ่งเปิดอยู่ครับ
ท่านก็เลยเฉง้อลงไปดูเท่านั้นแหละ
เมื่อวานก็ร้อนจัดลูกเขากลับมาเขายังบ่นว่า ปวดหัวร้อนจัดตอนเขามากอกน้ำอะ ฝ้าโอ่งมันตก แล้วเขาก็ร้องอุ้ย แล้วเราทำกับข้าวอยู่เราก็ไม่ได้ออกมาดูว่าอุ้ยมันไม่มีอะไร ไม่ได้สนใจ ก็เลย อุ้ยอะไรยังไงเราไม่ได้สนใจนะ
เก็บใบเก็บใบกะเพราก็เลยเชงเง้อดูหน่อยหนึ่ง ว่า ว่าฝาโอ่งมันตกเชงเง้อดูในโอ่งหน่อยก็เออพอดีเจอพอดี
ลูกชายของผู้ตายให้ข้อมูลบอกว่า
จริงพ่ออาการไม่ค่อยดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ

แล้วก็อากาศร้อนพ่อไม่ค่อยชอบ
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะปวดหัว
แล้วตั้งใจไปตักน้ำในโอ่งจะมาดื่มคลายร้อนละมั้ง
ก็เกิดหน้ามืดตกลงไปในโอ่งจมน้ำเสียชีวิตครับ

หลังเกิดเหตุชาวบ้านก็ทุบโอ่งใบนี้ทิ้งเลยครับ